ซอสตับห่านเนี่ยตับห่านมันไม่ยอมจับตัวกันเลยนะคะ
เออผมคิดว่าคุณน่าจะเอาน้ำแข็งออกหน่อย

ทีละขั้น ไม่ต้องรีบนะ
สตาร์เชฟทั้งสองเหลือเวลา ห้า นาทีสุดท้าย
หวังว่าพวกคุณจะใช้เวลา ห้า นาทีนี้

เพื่อรังสรรค์อาหารจานแรกที่พิถีพิถัน
พี่หวังหลินสู้ หวังหลิน สตาร์เชฟทั้งสองเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว

ตอนนี้

มาเสิร์ฟได้ครับ
หวังหลิน เชิญคุณยกอาหารของคุณมาเสิร์ฟก่อนครับ
พอฉันเห็นว่าเชอรี่ของจานนั้นไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างนัก

ไม่เหมือนลูกเชอรี่ที่สวยงามเท่า

นี่เป็นข้อผิดพลาดที่เกิดจากการบริหารเวลาของคุณ
สำหรับเทคนิคการทำตับห่าน
ผมคิดว่าได้ แปดสิบ คะแนน
แต่ยังมีจุดบกพร่องเล็กๆอยู่ก็คือ
รสชาติของกระเทียมมันค่อยๆกลบรสชาติของตับห่านไปหมดเลยนะครับ
เอาละขอเชิญจางเลี่ยงเสิร์ฟผลงานของคุณได้เลยครับ
และนี่ก็คือเมนูผักกาดขาวนึ่งซอสมัสตาร์ด กุ้งหวาน และปลาทูน่า
เอาละครับ มาดูผักกาดขาวนึ่งซอสมัสตาร์ดกันก่อนนะ
ตกแต่งอาหารได้ดีทีเดียว
ในด้านรสชาติอาหารสำหรับผมแล้ว
รสชาติของมัสตาร์ดมันอ่อนไปหน่อยนะ
กุ้งหวานทำออกมาได้ดีมากสดใหม่มาก
ส่วนน้ำซอสของคุณทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก
เพราะผักกาดขาวนึ่งซอสมัสตาร์ดของคุณรสชาติค่อนข้างจืด
แต่เมื่อเพิ่มรสชาติของมัสตาร์ดลงไปทำให้อร่อยมาก
และไม่ได้ฉุนจนเกินไปด้วยนะครับ
ดังนั้นเมนูนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จ

ในการแข่งวันนี้เหมือนการเอ่อสู้กันแบบหมุนเวียน
ไม่ว่าเมนูนี้ของผมจะทำออกมาสำเร็จไหม

ผมคิดว่าตัวเองต้องควบคุมสภาพจิตใจให้ดี
ต่อไปเป็นการแข่งขันรอบที่สอง
และหัวข้อการแข่งขันในรอบที่สองก็คือ

พวกคุณมีเวลา หกสิบ นาทีในการทำอาหารจานหลักหนึ่งเมนู
เอาละทั้งสองท่านโปรดใช้เวลา หกสิบ นาทีนี้อย่างคุ้มค่า
เพื่อรังสรรค์อาหารจานหลักอันยอดเยี่ยมออกมา
นับถอยหลัง หกสิบ นาที

อาหารจานหลัก หกสิบ นาที

ช่วยจะทำวก่อน
ถุดิบที่ผมใช้เมนูที่สองคือกุ้งมังกรบอสตันครับ
วันนี้ผมจะใช้มันทำเป็น lobster Boston roll

ฉันจะทำเนื้อวัวออสเตรเลียอัลมอนด์โรล
เพราะว่าลูกชายของฉันชอบกินเนื้อวัวมาก
ดังนั้นฉันจึงหวังว่าฉันจะใช้เนื้อวัวทำอาหารออกมาได้ดี
ต่อไปจะได้ทำเนื้อวัวให้เขากิน
ฉันคิดว่าแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญขนาดนั้นแล้วนะคะ
การเอาชนะตัวเองได้ต่างหากล่ะถึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ทำแบบนี้ มัดให้แน่นๆ
พอแน่นแล้วก็เอาไปใส่ช่องน้ำแข็ง
ทำให้มันแข็งจนเอาออกมาหั่นได้
เอาล่ะสตาร์เชฟสองท่านสิบนาทีสุดท้ายแล้ว
ท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งช่วยกันส่งเสียงเชียร์กันหน่อยครับ
สู้ ๆ สู้ เขานะเจ๊
การทอดของฉันจะทอดด้วยไฟอ่อนๆ
เพราะฉันกลัวว่าจะทำให้เนื้อข้างในสุกเกินไป
เพราะนั่นมันจะไม่ดีแน่ๆค่ะ
ค่ะ
ตาร์เชฟทุกท่าน สองนาทีสุดท้าย

สึกว่าเมนูนี้สมบูรณ์แบบพกความมั่นใจประกอบหน้าตาของอาหารผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ ก่อนอื่นเชิญ
หวังหลิน นำเมนูของคุณขึ้นมาครับ ฉันรู้สึกมีความมั่นใจมาก เพราะไม่ว่า

ษณะเนื้อวัว สูสีกับจางเลี่ยงมากเลยค่ะ เนื้อวัวออสเตรเลียอัลมอนด์โร เนื้อวัว medium rare นุ่มมากๆ ข้างนอกคลุกด้วยอัลมอนด์และห่อด้วยสาหร่ายทะเล อีก

ดีกว่าคุณนิดหนึ่ง ขอบคุณครับ ผลออกมาไม่ต่างจากที่ผมคิดไว้เป็นอย่างที่ผมกังวลจริงๆ เวลาแค่สองนาทีมันสั้นไป เอาละครับ ทุกท่านครับการแข่งขันยังไม่สิ้นสุดเพียง

ชิมมากที่สุด มันทั้งสวยแล้วก็ทั้งอร่อยด้วยค่ะ แอปเปิลเคลือบน้ำตาลเป็นเมนูง่ายๆครับ ตอนนี้กำลังละลายน้ำตาลอยู่ สิ่งที่ทำยากของเมนูนี้คือเอ่อน้ำตาลเคลือบแอปเปิลซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ
แต่มันเป็นการทดสอบฝีมือการควบคุมกำลังไฟ รู้สึกว่าเมนูของผมน่าจะเป็นเมนูสุดประณีต ผมเลือกที่ค่อนข้างจะยากทีเดียวนั่น
คือใช้น้ำตาลทำเป็นโรน้ำตาล สิ่งสำคัญของการทำโรน้ำตาลคือเส้นน้ำตาลของคุณจะต้องเล็กความสั้น
พอเหมาะ ตอนจัดจานห้ามพังลงมาเด็ดขาด ผมรู้สึกว่าเหมือนกำลังจะทำงานศิลปะเลยล่ะครับ ในตอนนี้ หวัง หลิน เป็นไ ง หวังหลิน ตอน นี้กำลังทำอะไรอยู่ครับหวังหลินฮะ สวัสดี ค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังทำ อีกเดี๋ยวฉันจะ
วิปปิ้งครีม แล้วค่ะ ฉันไม่ ต้องท้าทาย ตัวเองแต่ฉันจะพยายามทำให้คุณดู ค่ะ ฉันมี อาวุธ ลับค่ะ เทลงไป ในเครื่องทำความเย็น อ๋อ อ่าฮะ นั่นสิไม่ท้าทายตัวเอง เหรองั้นคุณ ก็กำลังท้าทายจาน เลี่ยงใช่ไหม โอ้ เยี่ยม เลยอือฮึ ใช่เห็นแล้ว ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่อ่าฮะ อะไร นะ เธอเทลงไปแล้ว เธอไม่สนใจพวกเราด้วยซ้ำ รู้ไหม ตอนนี้เธอห่างจาก แชมป์แค่ก้าว เดียวฮะ ฉันกำลังหลง ระเริงในโลกของฉัน ฉันจะได้เป็นแชมป์
หรือไม่ ฉันก็ไม่เป็นไร ฉันแค่อยากทำเมนูนี้ออกมาให้มันดีที่สุด ดีดีดีดีหวังหลินเธอยังจ
ไปเล่นอีก หวังหลินบ้าไป แล้ว ลุ้น มากลุ้นมาก สตาร์เชฟสองท่านหนึ่งนาทีสุด
ท้ายแล้ว และนี่คืออาหาร
เมนูสุดท้ายใน Star Chef ซีซั่นนี้ของพวกคุณ หวัง

ของพวกคุณออกมาด้านหน้าด้วยครับ ฉันทำเมนูสุดท้ายใน Star Chef เสร็จแล้ว ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ฉันจะบ
ของคุณมาเสิร์ฟได้เลยครับ อืม ไม่เป็นไร ต่อให้คุณทำหน้าเข้ม
ผมดุคุณเสมอ หรือว่าตินู่นนี่ แต่ว่าเมนูนี้นั้น ผมต้องพูดว่า
ผมหาจุดบกพร่องไม่เจอเลยหวังหลิน คุณทำได้เยี่ยมมาก อืม ถึงแม้ว่า

หวังหลิน นอกจากคุณจะเป็นความภาคภูมิใจของเราแล้ว
คุณยังเป็นความภาคภูมิใจของลูกชายคุณด้วย

ขอบคุณครับหวังหลินทำได้ดีมาก

จางเลี่ยงเชิญคุณนำแอปเปิลเคลือบน้ำตาลขึ้นมาเลย
เมนูแอปเปิ้ลเคลือบน้ำตาลของเรา

เส้นน้ำตาลเคลือบของคุณทำออกมาได้ปราณีตมากครับ

สิ่งนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าล้ำค่ามากครับ

จางเลี่ยง ผมต้องบอกคุณว่าทำได้เยี่ยมมากครับ

รู้สึกว่าวันนี้คุณเลื่อนขั้นไปอีกมิติหนึ่ง

มายืนอยู่ที่นี่ อบอุ่นมากๆ
เอาละครับจางเลี่ยงหวังหลิน นี่เป็นการตัดสินใจที่ยากและลำบากใจที่สุดของกรรมการของรายการ Star Chef ในซีซั่นนี้เลยนะครับ รู้ไหม
ในมือของผมมีชื่อของผู้ชนะเลิศระดับประเทศ Star Chef ซีซั่นสองอยู่ในซองนี้แล้วครับ
ตอนนี้ ผมจะมอบภารกิจอันยากลำบากนี้ให้กับอาจารย์เหลียงครับ
ผมจะประกาศผู้ชนะเลิศระดับประเทศ Star Chef ซีซั่นสอง

ว้าว

เอาละจางเลี่ยง คุณได้รับถ้วยรางวัลสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ
และยังได้ตำราอาหารเฉพาะตัวอีกหนึ่งเล่ม

หนึ่งล้าน
อีกด้วยยินดีด้วยนะครับ

และสตาร์เชฟทุกคนที่เคยเข้าร่วมรายการนี้
จะได้รับผ้ากันเปื้อนสีทองหนึ่งผืน

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเลย นี่ครับ เย้
อ่ามา

เดือนกว่านี้ ทุกช่วงเวลาผมมีความสุขมาก
ที่ได้อยู่ในบรรยากาศที่เป็นสุข ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมาก
ผมคิดว่ามีความสุขที่สุดแล้ว และที่สำคัญก็คือเรียนรู้
ที่จะทำอาหารด้วยใจรัก ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ
คนในครอบครัวหรือว่าคนรักก็ตาม
ถ้าคุณจะใช้ด้วยใจรัก ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบถูกหรือแพง
คุณจะซาบซึ้งไปกับมันได้ครับ
ฉันรักกว่าชาเชฉันรักกว่าชาเช
โปรดติดตามตอนต่อไป